ทีมนักแสดงนะคะสัจจะในชุมโจรหรือว่าสดสั่งฟ้า
คือละครเรื่องนี้ดังมากทางวิกหมอชิดช่องเจ็ดนะคะ
คือเขาก็มาโปรโมทเนี่ยแหละค่ะผ้ายันของเรา
คือต้องบอกว่าผ้ายันครั้งนี้คือไม่ได้ทำเล่น
ไม่ได้แค่โปรโมทละครเขาทำมาแล้วสามรุ่น
แล้วชาวบ้านเนี่ยแย่งกันเอาเลยค่ะ
ตามภาพที่เห็นเนี่ยค่ะพี่โอถาปกรณ์แล้วก็ลูกชายน้องเวล
ในฐานะผู้จัดละครนำทีมนักแสดงนะคะ
เดินทางไปร่วมพิธีปลุกเสกผ้ายันรุ่นเสือสั่งฟ้า
ถึงจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะที่วัดท่าสแบงวัดนี้ดังมากค่ะ

เพราะว่ามีเกจิอาจารย์ชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทยแบบนี้เลยนะคะ
โดยทางคณะผู้จัดงานก็ได้ความเมตตา
จากพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสแบนจังหวัดร้อยเอ็ด

ให้นำผ้ายันเสือสั่งฟ้าสามมาร่วมปกเสก

ถามว่าลายอัคระทั้งหมดที่เป็นรูปเสือเนี่ยมันมีเขาเลยพุทธคุณยังไงกันบ้าง
มันช่วยนะคะที่ทำให้คนที่ครอบครองไปได้รับความเมตตา
โชคลาภแล้วก็โดนบันดาลให้ผู้ที่ได้มีเอาไว้เนี่ยค่ะ

ก็คืองวดที่ผ่านมาถูกลอตเตอรี่กันทั้งหมู่บ้านน่ะ เอาล่ะ
บอกให้คนที่บ้านเซลฟี่ก่อนแล้วกันนะพี่แจ๊ค
ลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวงค่ะ
แล้วต้องบอกว่าความปังมันไม่หยุดหยุดแค่จังหวัดร้อยเอ็ด
เพราะว่าสองนักแสดงนำนะคะจากละครเสือสั่งฟ้าน้องภูมิ

เขาเอาผ้ายันเสือสั่งฟ้าสามมาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐเนี่ย
พระที่เห็นเนี่ยคือให้เราด้วย

แล้วเคมีคู่นี้เวลาอยู่กองเขาน่ารักหรือเปล่า
แล้วน่ารักปอนขนาดไหน

Feedback ละครก็ดีเลยครับจริงก็โอเค

ทำมาแล้วแล้วก็คือคนแบบแฟนชื่นชอบมาก
ได้ไปคุณก็จะได้เรื่องของโชคลาภเงินทองสิริมงคลเข้าตัวครับ อันนี้คือเอามาฝากแฟนๆบันเทิงไทยรัฐเลยเผื่อใครได้ดู
ดูอยู่เราก็จะมีการแจกด้วยอ่า คือแจกจริงๆคุณผู้ชมแล้วเขาตั้งใจมากขนาดน้องนักแสดงแอนนากลึกอะยังไม่ได้เลยอะ คือให้แฟนๆก่อนแล้วคือมันปังจริงๆ ใช่
คุณผู้ชมมันหายากมากนะคะ
กติกานะคะร่วมสนุกกับรายการของเราด้วยการแคปหน้าจอ
เซลฟี่ตัวเองกับหน้าจอให้เห็นว่าคุณผู้ชมกำลังดูข่าวนี้อยู่นะคะ
ท่านผู้โชคดี ได้รับไปแน่นอนนะคะ ใช่ค่ะ มาก่อนได้ก่อนถ้าแบบถูกกติกานะ อันนี้คือเรียวสดๆนะคะ
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะคะทีมงาน แปด เมื่อกี้เขาบอกว่าประมาณหก แปดแล้วเหรอเอาเหลืออีกสอง
จริงอยากแจกเยอะกว่านี้นะคะแต่ว่าก็นั่นแหละค่ะตามกติกาเลย
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูอยู่ตอนนี้แล้วก็แคปหน้าจอมานะคะ

แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็นสีขาวนะคะแบบนี้เลยนะคะ
ลงพิธีมาเรียบร้อยนะคะถูกต้องตามแบบหลักพิธีเลย
ที่สำคัญพี่แจ๊คแอบกระซิบเมื่อสักครู่นี้ว่า

ด้วยงวดต่อไปต้องเป็นของเราฮะ
งวดที่แล้วเขาถูกไปแล้วงวดนี้ก็ต้องถูกด้วยนะคะ